ที่ศักยันต์นะคะแล้วก็มีการทำพิธี

ไม่ได้เป็นการลองของอาจารย์บอกแบบนี้

นักข่าวของเราเป็นคนแบบเอามีดวางแล้วทุบเองเลย

แต่อาจารย์บอกว่าให้กำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้
แล้วเขามีการทำพิธงพิธีก่อนเห็นไหมในมือกำอย่างเงี้ย มันก็ไม่เข้านะ
ทุบเบาเหลือเกินอาจารย์ทุบเอง อาจารย์ทุบเองแรงมาก ไม่ ก็ไม่เข้า
เข้าไม่เข้าแต่มันก็จะมีรอยแดงๆแต่ก่อนหน้านี้มันก็จะมีกรณีที่ทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาคำตอบด้วยการไปซื้อเนื้อหมูมาหมู
สามชั้นแล้วเอามาลอง กับมีดเล่ม เดียวกันว่าตกลงแล้วถ้าเป็นเนื้อหมูกับขาคนแบบขาตึงๆเมื่อสักครู่เนี้ย มันจะต่างกันไหมปรากฏ ครับ อ่า ครับ

ไปคุยกับนายวรเทพและนางพรทิพามากธนรุ่งเป็นเจ้าของเขียงหมูค่ะ
ก็มีการทดสอบเอามีดที่มันลักษณะคล้ายและมีน้ำหนักเหมือนมีดของอาจารย์เปียวอะค่ะ
ทดสอบกับหมูสามชั้น ทดสอบหลายแบบค่ะ
ทั้งสับทั้งเฉือนทั้งหั่นอ่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
ลองลองอีกเข้าเข้าไหมแบบแรงๆ อะทุบทุบอีกครับทุบ ทุบทุบอีก เออเอา เอาเลยครับ
นี่นะคะคือวิธีการใช้มีดเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง จะแบบเออสับลงไป หรือจะเฉือน
ความคมกับของมีดกับเนื้อมันก็จะต่างกันไงฮะ

คือเจ้าของเขียงหมูบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
คือเนื้อหมูแต่ละส่วนเนี่ยความหนาความเหนียวมันต่างกัน
มากที่สุดก็คือเนื้อติดหนังหรือที่เรียกกันว่าเนื้อสามชั้น
รองลงมาคือเนื้อส่วนสะโพกหน้าการสับมันก็จะยาก
สับมันยากกว่าการเฉือนหรือการหั่นค่ะ

จากที่ดูคลิปของอาจารย์เปียวเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเนื้อหมูใช้กับมีดเล่มเดียวกัน
สับเนื้อหมูนี่มันเข้าต้นขาของคนที่มาทดลองนั่งพับขาแล้วเนื้อมันจะตึงๆอะไม่เข้า
เขียงหมูเขาบอกว่าจากประสบการณ์ทำเขียงหมูมาเนี่ยนะ

คมมีดเข้าเนื้อหมูยากกว่าเนื้อคนนะ

เพราะผิวหนังของคนมีเลือดแค่โดนคมมีดบาดนิดเดียวมันก็เป็นแผล

จริงเนี่ยมันต้องแบบเข้าเนื้อคนแบบง่ายกว่าด้วยซ้ำไหมล่ะ

อ๋อ

เฉือนมากกว่า จะง่ายกว่าสับ
แต่สามชั้นเนี่ยก็ถือว่ายากเพราะว่าเนื้อของความหนามัน
ใช่หนังมันจะเหนียวถ้าเกิดสับลงไปนะครับ

พอดูเปรียบเทียบกันแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ก็
ทึ่งอยู่เหมือนกันครับก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน ว่าทำไมถึงไม่เข้าอะไรอย่างนี้
คนเนี่ยมันมีเลือดเนื้อมันมีแบบเนื้อหนังมันจะเข้าง่ายกว่าเข้าง่ายกับหมู
หมูจะยืนยันจากประสบการณ์หมูยังไงก็ยากกว่า
ยากกว่าและมีดบาดเนี่ยจะบาดมือมากง่ายกว่าหมู
คือเนื้อหมูเนี่ยต่อให้เป็นสามชั้นหรือเป็นเนื้อธรรมดามันก็จะยากกว่าเนื้อคน
ใช่เนื้อคนมันนิ่มกว่า

เอามีดมาสาธิตเทคนิคที่คล้ายกับอาจารย์เปียว

นี่ลองเฉือนใบไม้อะไรพวกนี้ให้ดูก่อนใช่ไหม

เนี่ยลองกับขา ทุบเหมือนอาจารย์เปี๋ยวเลย
ถ้าคนทำบ่อยก็จะรู้เทคนิค
คือการตีเนี่ยเพราะถ้าตีไม่ตรงจุดกึ่งกลาง
น้ำหนักของการตีมันจะกระจายไปส่วนต่างของมีด
การตีด้วยการง้างไม้สูงสูงน้ำหนักไม้ที่เบากว่าการตีแบบนั้นน่ะครับ
เสียงมันดังเหมือนจะแรงแต่ความแรงไม่ถึงขั้นเข้าผิวหนังมนุษย์อยู่แล้ว
มันแค่เสียงดังยกไม้สูงแล้วก็แบบตีลงไปอย่างนี้
เสียงมันดังแต่มันไม่แรง แล้วก็มันจะมีรอยช้ำที่ผิวหนัง
ขนาดน้ำหนักมีดหรือไม้อะไรอย่างนี้มันก็มีส่วนหมดอะนะ

คือเมื่อสักครู่นี้คุณคลินเหมือนกับเอาอะไรมาลองมีดเฉือนดูอยู่นะฮะ
เดี๋ยวถ้าทีมงานเจอภาพเอามาให้ดูเพราะว่ามีดมีดด้ามเล่มเดียวกับที่นักมายกลใช้ให้เราดูเนี่ย
คือดูความ คม ของ มีดอะ มีดอะคมเฉือนเข้าแต่พอเอามาทดลองด้วยวิธีการเหมือนอาจารย์ เปียวแล้วทุบ แบบเนี้ยมันไม่เข้าเมื่อกี้ เฉือน เข้า อ่า เฮ้ย เออเห็นไหม
นี่ไง นี่ไง นี่ไง ทีนี้ค่ะในวิกรมนี่อันนี้ ก็เฉือนให้ดูว่าเออ ใบไม้นะอันนี้ใบไม้นะ
เราเอามีดที่มีคมจริง เออแต่เมื่อกี้ทุบก็ไม่เข้านะ อืม
ก็ในวิกรมบอกว่าเอาจริงนะก็ไม่ได้อยากจะไปพูดอะไรเป็นในเชิงลบหลู่หรืออะไรนะ ไม่ได้ลบหลู่นะก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
แต่ถ้าใช้เข็มใช้ตะปูแทนมีดมันเข้านะ มันเข้าผิวหนังคนแน่
ลองตีเลย มาลองตีเลยเอ้ยมันคมแต่มันก็ไม่เข้า
ถ้าคนที่ชำนาญหน่อยตีบ่อยหน่อยก็จะอาจจะตีเบี้ยวตีเอียง
แค่ตีเฉียงนิดนึงเนี่ยสมมุติเราตีลงไปแค่ไม่ได้ลงน้ำหนักตรง

หรือเราเกรงข้อมือรับเนี่ย น้ำหนักมาอยู่ที่ มีดหมดเลย ผมมองว่าน้ำหนักของสัก น้ำหนักของสิ่งที่ตีก็มีผล เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันเบาเนี่ยมันก็
จะเพิ่มเพิ่มแรงง้างแรงตีได้แรงขึ้น แต่เสียงมันดังอาจจะดูน่ากลัว อ่าใช่แต่พอลองคกสากเนี่ยผมถามว่าผมตีแรงได้ไหม
ผมก็กล้าตีมันไม่เข้าหรอกแต่ประเด็นก็คือเจ็บขา
มันไม่เข้าแต่มันช้ำมันช้ำมันห้อเลือดมันก็ถึงได้เป็นรอย
ถ้าถ้าเหนียวจริงบอกเขาไม่ต้องใช้มีดเปลี่ยนเป็นตะปูได้ไหม เปลี่ยนเป็น
ปูหรือเข็มได้ไหม ว่าเบาๆก็เข้าแล้ว อันนี้คือมอง อืมเพราะถ้าตะปูหรือเข็มมันจะเป็นเข็มเดียวแหลมแหลมแหลมแหลมใช่ไหมแต่ถ้าเป็นมีดอะเหมือนกับคุณวิกรมเขาบอกว่าความ
หนักของของแรงที่มันปะทะลงไปมันแผ่กระจายไปตามมีดใช่ไหมฮะ
ปึ้งไปตรงเนี้ย มันก็ไม่เข้าแต่มันก็เป็นรอยมันก็เจ็บ
มันก็ไม่เข้านั่นแหละแต่แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องไปลองนะฮะ
น้องหนูไม่ต้องลองให้คุณให้พี่วิกรมเขาลองให้
จริงเราไปถามคนทำมีด
นายพดุงสินสุวรรณพงศ์ประธานกลุ่มหัตถกรรมมีดอรัญยิกนะคะ ครับ
บอกว่าความคมของมีดนะคะไม่ว่าจะโดนเนื้อมนุษย์หรือว่าเนื้อของสัตว์
ถ้าไม่มีรอยบิ่น ไม่มีทางจะเข้าผิวหนังค่ะ
เพราะผ่านประสบการณ์การทำมีดมาพอสมควร
คมของมีดแต่ละประเภทมันต่างกันนะคะ

ส่วนเรื่องศัยศาสตร์ความเชื่อเนี่ยค่ะ
นายพดุงบอกว่าผมก็ไม่ก้าวล่วงไม่ก้าวล่วงนะคะ
แต่เรื่องแบบนี้ถามว่ามันมีไหมมันก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ
ครับ ยังไงก็เข้าไหมครับ เข้า
ครับถ้ามีดคมเข้าหมด
เพราะว่าเราคมเนี้ยมันมันมันเนื้อมนุษย์หรือว่าจะเนื้อสัตว์เนี่ยมันมันก็คือ
มันก็เป็นเซลล์ใช่ไหมครับ

วางลงไปจะฟันด้วยกำลังแรงหรือวางแล้วตีลงไปยังไงก็เข้า
ถ้าถ้าเป็นอย่างเนื้อมันแห้งแล้วมันแข็งใช่ไหมฮะมันไม่มีเลือดมาหล่อเลี้ยงมันอะไรอย่างอย่างอย่างเนื้อที่ตากแห้งไว้ไง การเฉือนกันอะไรก็อาจจะเข้ายากนิดหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเนื้อสด เข้าง่ายคือว่าอาจจะมีเรื่องของวิชา
คงกระพันวิชาอะไรอย่างนี้ผมไม่ก้าวล่วงแต่
ทีนี้ค่ะคมมีดเนี่ยมันมีกี่ประเภทมันต่างกันยังไง
แบ่งเป็นสามประเภทนะคะก็คมแบบคมเฉียบอะเป็นพวกมีดทำครัว
ลักษณะจะเป็นตัววี คมตูดแมงสาบ ก็จะเป็นมีดที่ใช้ทำการเกษตร อืม
หรือทำดาบลักษณะเป็นตัววีอ้วน คมสมัยใหม่ใช้ทำครัวเหมือนกัน ครับ
แต่จะเป็นตัววีเหลี่ยมเออเราก็เพิ่งรู้นะดิฉันเพิ่งรู้เหมือนกัน
มันมีความคมหลายแบบเนาะก็นอกจากนี้นะคะยังมีคมแบบพิเศษ
คือคมเฉียบแต่ทำรอยหยัก ส่วนใหญ่เป็นพวกเขียวเกี่ยวข้าว
ก็จะมีหลายแบบนะคะก็ คุณผู้ชมอยากให้เราไปไปถามใครให้อีกไหมคะ
คือแต่ละที่ก็บอกไม่เหมือนกันใช่ไหม เราไปถามให้หมดเลยอะก็พยายามจะหาคำตอบให้
แต่ไม่เป็นไรอาจารย์เปียวบอกว่าไม่ได้เป็นการลองของว่าหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันธ
แต่เป็นการทำพิธีควบคู่กับการศักยันต์แค่นั้นเอง อย่าไปลองทำตาม คมที่
เนี่ย มีดที่เมียผมถือเวลาทำกับข้าวเนี่ย อันนี้ผมเชื่อว่าคมแน่ คมหรือเปล่าไม่รู้แต่น่ากลัวสุด น่ากลัวด้วย ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดอ่างทอง